ไปต่อกันเลยครับนะฮะเรื่องราวของคุณดิวแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับพี่น้องตัวบอ นะฮะกับเรื่องราวของรถ Lamborghini คันนี้นะฮะของ Benz Demon นะฮะ อ่า
ล่าสุดเนี่ยทนายก็ส่งรถคันนี้นะฮะไปให้กับตำรวจในการตรวจสอบแล้ว นะครับเห็นว่าโอ้โหเป็นรถที่มีคันเดียวในประเทศไทย ลัมโบกินี่ หรูหลากหลายสิบล้านบาทคันนี้สีส้มดำเนี่ยคุณผู้ชม นะคนที่เอารถมาส่งมอบก็คือทนายของเบนซ์เดมอนคุณพิสิทธิ์ชุติพรพงษ์ชัยนำรถหรูลัมโบกิค่ะ อืมอืม นี่นะฮะก็มู
ค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาท เขาบอกว่าเป็นคันเดียวในประเทศไทยนะไอ้รุ่นเนี้ยนะ Mad Bull Liberty Walk Aventador เนี่ยนะฮะคุณผู้ชม คุณต้องพูดให้ถูกนะ ชื่อรุ่นเนี่ย
ผมก็ไม่กล้าที่จะไปพูดซ้ำหลายรอบเดี๋ยวพูดเขาผิดอีก

นะครับนะล่าสุดก็ส่งมอบให้กับตำรวจแล้ว
แต่ว่าคันที่มาส่งมอบกับคันที่เขาไปแต่งสติ๊กเกอร์นั้น
มันก็มีการเอาสติ๊กเกอร์ออกนะฮะแต่ยืนยันว่าเป็นคันเดียวกันนะ

หลังที่ประสานเรียกตรวจสอบทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับเบนซ์เดมอนไป หลังจากการสำรวจนะฮะหลายจุดมันก็มีร่องรอยที่คาดว่าเกิดการลอกสติกเกอร์
คันเดียวในไทยนะแต่ลอกซะแบบโอ้โหสีหลุดออกมาเลย
ขอบประตูด้านข้างรถด้านท้ายรถนะฮะ
ก็เลยต้องเอารูปรถคันเก่ามาดูซิมันใช่หรือเปล่า
เปรียบเทียบดูซิเราจะลอกสติ๊กเกอร์ออกทำไมอะไรแบบนี้
แต่รถที่ส่งมอบมาก็เป็นแบบนี้แหละคุณผู้ชม
เขาบินตรงมาจากญี่ปุ่นแล้วมาแต่งมาเซ็นให้ถึงประเทศไทย
ใช่นะฮะซึ่งผู้บัญชาการสอทเองบอกว่าจากการตรวจสอบรถคันนี้
ก็เป็นหนึ่งในขั้นตอนของการตรวจสอบเส้นทางการเงินและทรัพย์สินแต่ต้องชี้แจงให้ได้ว่า
อันนี้ต้องตรวจสอบและตอบให้ได้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องต้องจับตาดูกันต่อไปนะ
ต่อกันเลยก็แล้วกันไม่ต้องพักเรื่องนี้ต้องตามกันยาว
นี่เลยนะคะ ชาวเน็ตเขาบอกว่าซูมกันตาแทบแตก อยากรู้ว่าภาพที่มีการปรากฏออกมา
จริงเราเห็นภาพที่คุณดิวเนี่ยมีบาดแผลร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกาย
เผยออกมาให้เห็นหลายภาพแล้ว
แต่มันมีภาพภาพหนึ่งที่เหมือนกับจะให้เห็นร่องรอยบาดแผล
แต่ชาวเน็ตตาดีจับสังเกตสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยู่ที่คอ

มันเหมือนปอกคออะไรสักอย่าง
หลายคนบอกเอ๊ะเครื่องประดับไหมเอ๊ะคืออะไร
อ้าวคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาสังเกตดู ใกล้ๆ ดูค่ะ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
แล้วเขาสันนิษฐานว่าเป็นอะไรขวัญมาบอก
หลังจากที่คุณดิวออกมาเปิดเผยเรื่องราวของครอบครัวนะคะ

และแน่นอนว่ามันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเว็บพนัน
เหมือนที่คุณก๊อฟเล่าไปเมื่อสักครู่นี้
แล้วคุณดิวก็ยังเปิดเผยถึงเรื่องราวของตัวเอง
แล้วพูดทั้งน้ำตาในคลิปของเธอ
แล้วก็โชว์ภาพร่องรอยบาดแผลที่ถูกทำร้าย
ว่าเธอถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ
เธอเนี่ยนะคะต้องไปพบจิตแพทย์เลย
จนมีการเปิดเผยรูปถ่ายออกมานะคะ
จากร่องรอยบาดแผลเธอเต็มไปหมดแล้วเอา
ง่ายนะตั้งแต่หัวยันเท้าอะค่ะ
ทีนี้มันมีภาพภาพหนึ่งคุณผู้ชมดูภาพนั้นนะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพที่คนเนี่ยไม่ได้แค่สังเกตร่องรอยบาดแผล
แต่ไปสังเกตที่คอว่าเฮ้ยคืออะไร
ตอนแรกทุกคนตั้งคำถามว่ามันคือเครื่องประดับเหรอ
แต่หลายคนก็ไปบอกว่าไม่ใช่นะ
มันเหมือนปลอกคอสุนัข ที่เขาเรียกกันว่า shock collar

เอาไว้ใส่เพื่อให้น้องหมาเชื่อฟังเจ้าของ
เพราะมันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าที่เอามาช็อตได้ด้วย

นะฮะถ้าเกิดว่ามันไม่มันดื้อมันไม่ฟังอะ
เขาจะมีปุ่มช็อตไฟฟ้าให้มันแบบเชื่อฟัง
แต่ก็อยู่ในขั้นตอนการฝึกที่ไม่ได้เป็นอันตรายจนเกินไป
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงภาพมันคล้ายคลึงกัน

แล้วก็บอกว่าทำไมมันเหมือนกันจังเลย

มาเก๊าแปดแปดแปดเนี่ยนะคะแม้คนส่วนใหญ่เนี่ย
จะมีการออกมาเห็นใจคุณดิว
เรื่องของการที่เธอออกมาเปิดเผยว่าเธอถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วแน่นอนว่ามันก็อาจจะต้องมีฝั่ง
คนที่เห็นด้วยกับคนที่ไม่เห็นด้วยตามมาถูกไหม
หนึ่งในคนที่เหมือนกับมองต่าง
นั่นก็คือคุณลีน่าจัง

แต่งานนี้บอกเลยนะแม่ลีน่าทัวร์ลงยับค่ะ

เป็นคนที่ทำให้ครอบครัวของพี่น้องสี่บอ
พังและหมดอนาคตไม่เป็นท่า

ขนกันไปจอดเต็มหน้าบ้านแม่ลีน่า

อยากฟังเหตุผลว่าทำไมแม่ลีน่าคิดแบบนั้นค่ะ

มันก็ทำให้ครอบครัวเขาหายวายวอด

น้องชายที่เป็นตำรวจก็เสียอนาคตไปเลย
ตระกูลเขาก็แย่เลยต้องหนีตายหมดเลย
และสมบัติทรัพย์สมบัติจะโดนยึดทรัพย์หมด
คือเหตุผลที่ทัวร์ไปจอดอยู่หน้าบ้านคุณแม่เนี่ยนะ

แต่คุณแม่ไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องของ

แล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นถูกไหม

เพราะความรู้สึกทางใจของเธอ

หลายอย่างนะคะและแน่นอนว่า
อย่างที่บอกว่าโอ้โหพอคลิปนี้ออกมา
แม่มาพูดแบบนี้ด้วยความเคารพนะแม่ลีน่า
คือแน่นอนแหละมาเอาเราต้องเอามาเป็นข่าว

คนดูกว่าจะสองล้านวิวแล้วอะ
เออนะคะคนก็เข้าไปให้ความเห็นกันเต็มไปหมดเลย
แต่เอาจริงแม้ว่าคนจะด่า
แม่ลีน่านางก็ออกมาอธิบายไว้นะคะ

ว่าดิวเลิกรากับเบนท์เดมอนไป

แต่การที่ดิวมาให้ข้อมูลการจับเครือข่ายเว็บพนัน

เพราะทำให้ผู้กองไบร์ทน้องคนเล็ก
หมดอนาคตกำลังที่กำลังจะขึ้น
นี้ว่ายืนยันไม่ได้มีการเข้าข้างพี่น้องสี่บอแต่อย่างใด
ไม่ได้สนับสนุนเรื่องของเว็บพนันออนไลน์
มีส่วนทำให้ครอบครัวสี่บอนี้พังทลาย
ใครที่เขาทำผิดกฎหมายก็ให้ว่าไปตามผิด
ส่วนใครที่จะเม้นด่าแม่บอกว่าไม่ว่าอะไร
เพราะเธอเองก็เป็นคนสาธารณะ

ยิ่งออกมาชี้แจงแบบนี้ก็กลายเป็นว่า

ถ้าแต่ถ้าการที่คุณดิวเขาออกมาบอกแล้ว
สุดท้ายมันพิสูจน์ได้ว่าเขาผิดจริง
มันก็ต้องว่ากันไปตามนั้นตามกระบวนการทางกฎหมาย
ถึงแม้จะเป็นผลกระทบเอฟเฟคจากการออกมาแชร์ของคุณดิวก็ตามนะ
ใช่ค่ะนะคะ ตามกันต่อนะคะ